แต่ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงดิวเก้าอี้รัฐมนตรี
เราเองติดตามข่าวสารก็ปวดหัวเนาะคุณผู้ชม

ทิศทางหลังจากนี้จะไปยังไงต่อนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยค่ะ

ผมยังยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเรื่องวุ่นทั้งหมดนี้
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้วางกับดักไว้ครับ
แล้วพอมาเจอกับดักก็มีปัญหา

พักที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด

เพราะสวเป็นของอีกฝ่ายหนึ่ง
สวของอีกฝ่ายหนึ่งมาโหวตให้
แต่ว่าฝ่ายที่จะได้เป็นกำลังจะเป็นรัฐบาลเนี่ย
ก็มีเสียงปริ่มน้ำแค่สองร้อยห้าสิบสี่เสียง
เกินครึ่งไปแค่สี่เสียง
เป็นรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำมากที่สุด
เป็นรัฐบาลที่ความต่างระหว่างพรรคฝ่ายค้าน
กับพักฝ่ายรัฐบาลมีเสียงแคบที่สุด
คือสองร้อยห้าสิบสี่กับสองร้อยสี่สิบห้า

รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำก็บอกแล้วบอกอีกว่า
งานสภาเนี่ยมันจะเดินไม่ได้
งานสภาเดินไม่ได้โอกาสที่สภาจะล่ม
เกิดได้ทุกนัดที่จะมีการประชุมสภา
แล้วพอสภาเดินไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น
มันก็ลามไปถึงงานบริหารเดินไม่ได้
เพราะเครื่องมือของการบริหารคือ

ถ้าส่งกฎหมายมาที่สภามันไปไม่ได้
สภาล่ม มีการขอนับคะแนน
ขอนับจำนวนคนเข้าประชุม

แต่ว่าสุดท้ายเขาเสนอนับองค์ประชุม

ฝ่ายรัฐบาลโอกาสที่จะนั่งกันเต็มสองร้อยห้าสิบสี่เนี่ย

แต่ก็ถ้าผนึกกำลังกันจริง
ทุกนัดต้องไม่ขาดไม่งอแงไม่เบี้ยวไม่มีปัญหา
แต่พอมาถึงวันนี้ไม่มีหลักประกันเลยครับ
ว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะผนึกกำลังกันอย่างที่ว่า
ก็เพราะมีปัญหากันเรื่องเก้าอี้
ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งโปรยไปเมื่อสักครู่
ตอนนี้ข่าวบนโต๊ะที่ให้สัมภาษณ์กันก็ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหา
แต่ข่าวใต้โต๊ะที่เล่นกันทางโซเชียลมีเดีย
พูดคุยกันอะไรกันอะไรกันเยอะแยะ
ก็มองเห็นว่ามันมีปัญหาแง่
มันมีปัญหาแน่นอนโดยเฉพาะเก้าอี้สำคัญ
สองเก้าอี้คือเก้าอี้กระทรวงเกษตร
ที่พรรคพลังประชารัฐเขามุ่งมั่นจะเอาให้ได้
ถึงแม้ว่าข้อตกลงไปยกให้ประชาธิปัตย์แล้ว
แต่ว่า ประชาธิปัตย์เขาก็ยืนยันว่าข้อตกลงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
กระทรวงเกษตรอยู่กับประชาธิปัตย์
กระทรวงคมนาคม เขาก็บอกว่า ยกให้ พรรคภูมิใจไทยไปแล้ว
แล้วถ้าจะเอาคืนมาเอาไปแลกกัน
เขาก็ไม่ยอม แล้วมันจะมีปัญหา อยู่ตรงไหนก็มีปัญหา
พลังประชารัฐไม่ได้ ก็จะต้องมีปัญหา
เอาคืนมาสองพักร่วมใหญ่เขาก็มีปัญหา
ปัญหาที่เบาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับ
แค่เข้าประชุมสภาหายไปทักสี่ห้าคน แพ้โหวตแล้วครับ
กฎหมายใดก็ผ่านไม่ได้ครับ

รัฐบาลก็ขับเคลื่อนเป็นนโยบายอะไรก็ลำบาก
เพราะในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาเนี่ยต้องออกกฎหมายครับ
กฎหมายที่มีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
คิดนโยบายอะไรขึ้นมาถ้าจะทำตามนโยบายนี้ไม่ใช่อยู่ๆทำนะครับ
ต้องไปดูซิว่ากฎหมายเก่าเนี่ยสนองตอบกับนโยบายใหม่ไหม
ถ้าไม่สนองตอบต้องออกกฎหมายใหม่
แก้กฎหมายใหม่เอากฎหมายเดิมมาแก้ใหม่
เอาแล้ว แล้วถ้าสภา ไม่ผ่านสภามีปัญหาในสภา
สภาล่มล่มแล้วล่มอีก มันจะบริหารประเทศได้ยังไงล่ะครับ
เขาก็เรียกว่ารัฐบาลเป็ดง่อย
ฉะนั้นวันนี้ท่านดูหัวข่าวที่เกิดขึ้นสิครับ
หัวข่าวที่หนังสือพิมพ์ลงวันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นความวุ่นวายทั้งนั้น
เช่น แย่งชามข้าวราวหนัก
เด็กพลังประชารัฐซัดกระทรวงไม่ใช่ที่ทำมาหากิน
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่า ซัดเดือดประท้วงเก้าอี้ปมทวงเก้าอี้
พลังประชารัฐโต้อนุทิน
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกเด็กพลังประชารัฐกับอนุทินซัดกันนัว
ผมขอฉายหนังตัวอย่างหน่อยเถอะเมื่อกี้ที่คุณน้ำแข็ง เอามาอ่านแวบๆ
ว่าที่เขาเล่นกันในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นยังไง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเริ่มก่อนเมื่อสองวันที่แล้ว
กับข่าวที่บอกว่าจะเอาเก้าอี้ไปแลกกัน
เอาเก้าอี้อื่นไปแลกกับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
พอเป็นอย่างนั้น นักข่าวก็ไปเจอคุณธนากรวังบุญคงชนะ
คุณธนากรก็บอกว่าที่คุณอนุทินบอกว่ากระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงาน
ไม่ใช่มีไว้ให้มาเที่ยวแลกไปแลกมาจบข่าวเนี่ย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

ข้อสามกระทรวงมีไว้ให้ทำงานเพื่อประชาชนแลกเปลี่ยนได้
ถ้าจะเอาไปเพื่อประโยชน์บริษัทใด

ข้อสี่ ไม่ยอมแลกเก็บไว้ทำงานให้ประชาชน

คนเขาสงสัยกระทรวงนี้ของข้าใครอย่าแตะ
และข้อห้า ไม่มีใครแลกอะไรกันไปกันมา
มีแต่หาความเหมาะสมไม่ให้คนเขานินทาว่าเลือกกระทรวงให้บริษัท

เห็นไหมฮะนี่ดูเดือดมากนะในทางการเมืองเนี่ย
ถือว่ากำลังจะร่วมรัฐบาลกัน
มาชกกันอย่างนี้เนี่ย โอ้เรื่องใหญ่

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเห็นว่า เฟซบุ๊กนี้ ถูกลบไปแล้ว
แต่ว่าไม่ทันนะฮะนักข่าวลงกันเกือบทุกฉบับ
ก็บอก บอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะคิดว่ามัดมือชก
คิดว่าได้นายกไปแล้วไม่แคร์พรรคร่วมรัฐบาล
ส่วนตัวอยากจะบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด
และเราก็เชื่อว่าถ้าคุณผิดสัญญาตั้งแต่ต้น
ไม่มีหลักประกันใดว่าจะผิดสัญญาอีกต่อไป
เชื่อว่าประชาธิปัตย์จะต้องทบทวนในที่ประชุมสส.
และกรรมการบริหารพรรคกับเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
นี่ นี่ประเภทที่เรียกว่าลูกพัก
จริงอยู่ครับ ลูกพักพูดไม่ใช่หัวหน้าพักพูด

แต่ว่าระดับลูกพักขนาดนี้พูดเนี่ย
มันก็ต้องเป็นสัญญาณพอสมควร
คุณเทพไทยนั้นเขาก็มีสภากาแฟของเขาที่นครศรีธรรมราช

เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเป็นที่ประจำเขาว่าอย่างนั้นเถอะ

ล่าสุดคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์

ยืนยันว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆสำหรับเก้าอี้กระ
ยังต้องอยู่กับพรรค พลังประชารัฐ
แต่ว่าข่าวเชิงลึก

หลายกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐ

ฉะนั้นไม่ไม่นานจากนี้

เพราะเรื่องนี้มันจะเป็นผลพวง
ต่อการตั้งรัฐบาล

บนความไม่แน่นอนมากที่สุด

คนทำข่าวการเมืองมา สามสิบสี่สิบ ปี

ช่วงนี้ก็ต้องรบกวนอาจารย์บ่อยหน่อย
การเมืองแล้วนะครับขอบคุณครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้านี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถามว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่จะแล้ว
เสร็จนะฮะแล้วก็เหมือนแย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีกัน
ประชาชนจะเบื่อหรือเปล่าพลเอกประวิทย์บอกว่าถ้าเบื่อก็ว่ากันไป
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็คงไม่ได้ไปให้ข้อคิดกับนักการเมืองเขา
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กันแล้วก็รู้กันทุกเรื่องนะครับ
แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย
พลเอกประวิทย์บอกไม่ทราบนะฮะ